มีเท่าไหร่ก็ทานกันไปเท่านั้น
เอาท้องไปใส่นะคะไม่ต้องเอาถุงไปใส่นะคะ
ใครทานได้เยอะแค่ไหนก็ทานกันไปเลยนะคะ
อยากรู้ว่ามีผลไม้อะไรบ้างกินได้เยอะขนาดไหน
แล้วก็หน้าตาเป็นยังไงติดตามได้กับคุณลินดาอุตมะค่ะ

เราจะพาคุณผู้ชมไปชิมผลไม้นานาชนิด
และนี่ที่อยู่ข้างหน้า พระเอกของงานทุเรียน
อ่า อ่า เดี๋ยวเราไปชิมผลไม้กันดีกว่า ว่ามีอะไรบ้าง
ทุเรียนหมอนทองเป็นราชาผลไม้
ที่นักท่องเที่ยวต่อคิวรอลิ้มรสความหวานมันยาวที่สุดเลยค่ะ
ส่วนมังคุดเงาะสละลองกองและผลไม้อีกมากมายก็มีนะคะ
เต็มอิ่มขนาดนี้ในราคาเบาๆ
เริ่มต้นที่ สามร้อย บาทต่อคน
ได้เฉพาะในงานเทศกาลบุฟเฟ่ผลไม้จังหวัดระยอง
ในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคมของทุกปี

ครับบักกะท้อนยังไม่สุกมากินทุเรียนก่อน
ใจมาจากสมุทรปราการ มากินคักๆเลย อันนี้มีอะไรบ้างนะครับพี่เนี่ยกี่รอบทุเรียนมังคุด สามรอบแล้ว ได้คนละยิ้มสองยิ้มเนี่ย
สนุกมากค่ะ แล้วก็ได้ทานทุเรียน
ซึ่งเป็นไฮไลท์ที่นี่ก็อร่อยค่ะ
ก็คุ้มค่ะเพราะว่า ดูจากข้างนอก
ก็คือเคยไปถามข้างนอกมาสองภูสองร้อยแปดสิบนะคะ
แล้วก็สองโลครึ่งเท่ากับสามร้อยห้าสิบ
ก็เหมือนเรามากินคนหนึ่งสามร้อยห้าสิบ
แล้วก็วันนี้ก็กินไปหลายภูเลย
เมืองระยองนะคะมีสวนผลไม้หลากหลายสวน
ที่เปิดให้นักท่องเที่ยวคนไทยและต่างชาติ
สามารถมาสัมผัสวิถีชีวิตแบบชาวสวน
ทั้งสวนผลไม้แบบโบราณ

จนไปถึงสวนผลไม้เพื่อการส่งออก
สำหรับปีนี้นะครับปีนี้เป็นปีที่คิดว่า
ผลไม้เนี่ย ลดลงจากมากกว่าทุกปี
ฉะนั้นในเทศกาลผลไม้เนี่ยถ้าเรามองแล้วเนี่ย

เนื่องจากว่าทั่วไปไม่ค่อยเห็นผลไม้
จะทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาสวนเนี่ย
มันจะมีความคุ้มค่าในการท่องเที่ยวครับ
ระยองจันทบุรีตราดเนี่ยทางท่านผู้ว่า
ก็พยายามที่จะช่วยกันนะครับโฆษณา
และก็พยายามช่วยกัน เขาเรียกว่ารณรงค์นะครับ
ก็มีการไปจับกุมบ้างอะไรบ้างนะครับ

ก็เรียกว่าเครื่องตรวจเปอร์เซ็นต์นะครับ
ว่าตัดทุเรียนอ่อนไหมตัดทุเรียน ได้เปอร์เซ็นต์ไหม
นะครับใครที่ตัดทุเรียนอ่อนมาก็จะโดนจับ

จะได้ทานทุเรียนที่ค่อนข้างมีคุณภาพ
จะซื้อกลับจะอะไรก็ทุเรียนมีคุณภาพ

เนื่องจากว่า มีการก็เรียกว่า ตรวจและจับกุมมาก
วิธีการตลอดชิมผลไม้มีหลากหลายรูปแบบค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการนั่งรถชมสวน
จอดแวะให้ชิมกันตลอดทาง

จากนั้นนะคะก็เดินมาอีกไม่ถึง ยี่สิบ เมตร ก็จะพบกับผลไม้อีกหลายอย่าง
ให้เราได้เลือกรับประทานตามความต้องการ
ย้ำนะคะว่าทานเท่าไหร่ก็ได้จนกว่าจะพอใจค่ะ
จุใจกันแล้วนะคะก็นั่งรถต่อไปอีกหนึ่งจุด
ที่นี่นะคะก็จะเป็นจุดให้เราได้ชิมส้มตำและผักสลัดออร์แกนิกค่ะ
ส่วนจุดสุดท้ายนะคะ เราก็มาเติมความหวานกับน้ำผึ้งที่
แสนหวาน สดใหม่จากรังผึ้งกันเลยทีเดียวค่ะ
กิจกรรมการชิมยังไม่หมดเท่านี้นะคะ เพราะเราจะพาไปสัมผัส
กับความเป็นธรรมชาติที่แสนสบายกับสวนท่องเที่ยวเชิงเกษตร
ที่ทำให้เราได้ทอดตัวเอนกาย รับประทานผลไม้
ใต้ร่มเงาต้นไม้ใหญ่ เรียกว่าคลายร้อนแถมยังอิ่มท้องอีกด้วย
ใครชอบแบบไหนก็ขอแนะนำให้ลองแวะมาชิมนะคะ
แต่ต้องบอกก่อนว่าสวนแต่ละที่ไม่ได้เปิดตลอดทั้งปี
จะเปิดเฉพาะในช่วงที่ผลไม้ในสวนออกเท่านั้น
รู้แล้วอย่าช้าออกมาตลอดกินแบบจุใจกันเลยดีกว่าค่ะ
มันต้องมีความรู้สึกด้วย